ที่จังหวัดยาลานะคะเกิดเหตุคนร้ายค่ะ
ลอบยิงอาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิตต่อหน้าชาวบ้านที่กำลังเดินเข้าไปมัสยิด

เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่มาก่อความสงบ
แล้วก็สร้างสถานการณ์ในพื้นที่
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบมัศยิตตะโละแอเราะอำเภอยะริง จังหวัดยะลา
หลังมีคนร้ายก่อเหตุยิงอาสาสมัครทหารพรานซานูซียูโซอายุ สามสิบสี่ ปี
ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม เสียชีวิต
ใกล้กันค่ะพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนจำนวนเจ็ดปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนทรัพย์ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังเดินทางไปทำพิธีละหมาด
ที่มัศยิตดังกล่าว เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ
ปรากฏว่าก็มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบมา
ก่อนที่กระหน่ำยิงผู้ตาย จนเสียชีวิตคาที่ต่อหน้าชาวบ้านที่กำลังเดินเข้ามัสยิด
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมหลักฐานที่เกิดเหตุ
เฉพาะปลอกกระสุนปืนเพื่อนำไปตรวจสอบว่า เคยก่อเหตุที่ไหนมาบ้าง
พร้อมสอบปากคำพยานที่เกิดเหตุเนื่องจากว่ามีคนเห็นรูปภัณฑ์ของคนร้ายทั้งสองคน
โดยจะนำภาพจากแฟ้มประวัติคดีความมั่นคงให้พยานชี้ตัว
เมืองต้นเชื่อว่าเป็นฝีมือกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ตายก่อนที่จะลงมือก่อเหตุสร้างสถานการณ์